ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษอิ
แกนซีรีส์นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ กอง สดใหม่ เคนยกดูรอบๆบรรยากาศนี่เรามาถึงจุดนี้กันได้ไงฮะดูตั้งแต่ใน ให้เยอะ

ค่ะดี มาก ดู ทุกนี่เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงอะ นี่ ต้องใส่ชุดป้องกันตัวกันแล้วตอนนี้นะคะ

เราไม่รู้ว่าพิธีกรจะต้องใส่เมื่อไหร่แล้วนะฮะ
เป็นยังไงทีมงานวันนี้วันแรก

เพราะว่าแอร์ที่เปิดคือเย็นฉ่ำมาก
เจ้าหน้าที่น่าจะ อบอุ่นนะคะวันนี้แต่ก็เป็นลม

เขาเป็นพิธีกรไง ก็เดี๋ยว
พอวิ่งกลับไปก็ไปใส่ก็มี เหมือนกัน
พอเสร็จแล้วก็ต้องมีจุดข้างล่างมีจุดฆ่าเชื้อ

เมื่อวานที่เรามีการส่งข้อความมาอวยพรนะคะ
ครบรอบเข้าสู่ปีที่เจ็ดของข่าวใส่ไข่

ทีนี้เนี่ยมีข้อความอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าข้อความ
ตอนนี้ทางทีมงานเราจะค่อยทยอยอ่าน

ในการคัดเลือกสำหรับสองร้อยท่านผู้โชคดี
ตอนนี้จากสามช่องทางที่เราได้บอกไป

เดี๋ยวทางน้องจะรีบติดต่อกลับไปนะคะ

ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่อวยพรมาเนอะ
มาที่เรื่องของสถานการณ์โควิดในประเทศไทยสำหรับวันนี้ค่ะ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด รายด้วยกันนะคะ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สามแสนหกหมื่นสามพันยี่สิบเก้า ราย
หายป่วยเพิ่ม ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย
หายป่วยสะสมนะคะ สองแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่ ราย

รายค่ะยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม สองพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ราย
ทางด้านนายอนุชาบูรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็มีการเปิดเผยว่าทางพลเอกประยุทธ์จันโอชา
มีนโยบายเน้นการจัดหาและฉีดวัคซีนให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุด
ในขณะเดียวกันก็ได้มีการเก็บสถิติในการฉีดวัคซีน
โดยคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนนั้น
แม้ไม่ป้องกันการติดเชื้อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่สามารถลดความรุนแรงและลดการเสียชีวิตได้เป็นอย่างมาก
สำหรับการใช้วัคซีนผสมสูตร สิ่งสำคัญในตอนนี้คือการเร่งฉีดให้ได้มากที่สุด
เพราะว่าสายพันธุเดลต้ามีการระบาดที่รุนแรงนะคะแล้วก็ติดต่อได้ง่ายมากกว่าที่ผ่านมา
ซึ่งวัคซีนทุกชนิดนั้นสามารถลดความรุนแรงแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต
โดยการวิจัยในไทยนั้นก็เป็นอีกแนวทางการแก้ปัญหาหนึ่งค่ะที่แสดงถึงความพยายามของคณะแพทย์ไทยที่ไม่หยุดคิด
โดยหวังว่าจะประสบความสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับ
ดังนั้นทางนายกรัฐมนตรีก็เลยไม่มีนโยบายที่จะระงับการใช้วัคซีนผสมสูตรแต่อย่างใด
อย่างวันนี้มีอยู่หนึ่งจังหวัดที่รถเมย์เห็นคือทางนนทบุรีใช่ไหมคะที่ท่าน
บอกเลยว่าใช้สูตรเดิมก็คือยังไม่มีการสลับ
นายกรัฐมนตรีก็อย่างที่บอกไปมีนโยบาย
ก็คือไม่มีนโยบายที่จะระงับการใช้วัคซีนผสมสูตรแต่อย่างใดนะคะ
แล้วก็ขอให้ทุกฝ่ายรับฟังความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ในกรณีที่วัคซีนผสมสูตรหรือว่าสลับสูตรด้วยนะคะ
ทั้งนี้ก็มีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมก็คือ
การอนามัยโลกนั้นได้ให้ข้อสังเกตเอาไว้อย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะประชาชนไม่ควรตัดสินใจเองในเรื่องนี้
แต่ควรเป็นการตัดสินใจของหน่วยงานของรัฐด้านสาธารณสุข
บนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่
ขณะเดียวกันรัฐบาลเวียดนามก็ออกแถลงการระบุบอกว่า
รัฐบาลนั้นจะจัดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับผู้ที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา
เป็นเข็มแรกในช่วงแปดถึงสิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยเวียดนามนั้นได้ฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ สี่ ล้านโดสค่ะ
แล้วก็ยังมีพลเมืองไม่ถึง สามแสน คนที่ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว
ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็เป็นวัคซีนซิโนฟาร์มแล้วก็แอสตราเซเนกานะคะ
แม้จะมีความกังวลเรื่องของการเกิดริ่มเลือด
แล้วก็ภาวะเกล็ดเลือดต่ำจากวัคซีนแอสตราเซเนกา
แต่ในขณะนี้เนี่ยมีผลการศึกษาเบื้องต้นในสเปนค่ะ
พบว่าการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาคู่กับวัคซีนของไฟเซอร์
ให้ประสิทธิภาพสูงและมีความปลอดภัย
ซึ่งรัฐบาลหลายประเทศอย่างแคนาดาเองนะคะสเปนแล้วก็เกาหลีใต้นั้น
อนุมัติการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อกันแล้ว
ล่าสุดนายแพทย์บุญวนาศิลป์

หากองค์การเพศสัตว์ฟ้องตน

ว่าทางองค์การเพศสัตว์จะฟ้องกับนายแพทย์บุญ

จะได้ถูกเปิดเผยกลางศาล
ว่าทั้งหมดน่ะซื้อมาราคาเท่าไหร่อย่างไร
นอกจากนี้ยังขยายความว่าในทางกฎหมาย
ทางองค์การเพศสัตว์นั้นมีสิทธิ์ที่จะไม่เปิดเผยข้อมูล
แต่เมื่อคดีไปถึงศาล
สารมีสิทธิ์ที่จะเรียกขอดูเอกสารต่างว่า
เป็นความจริงตามที่ฟ้องหรือไม่

หากองค์การเภสัชฟ้องผมเป็นเรื่องที่ดีเพราะเอกสารต่างๆขององค์การเภสัชจะถูกเปิดเผยกลางศาลมีหมดว่าซื้อเท่าไหร่อะไรยังไง แล้ววันนี้เขาทิ้งค่ะ
ประโยคเด็ดเอาไว้อย่าให้ผมพูดนะว่านักการเมืองหรือข้าราชการคนไหน
ฉีดไฟเซอร์ไปแล้วบ้างเอกสารผมมีหมด
อุ้ยอืม นี่ไงหมอบุญทิ้งทิ้งระเบิดก้อนโตไว้
อย่าให้ผมพูดนะว่านักการเมืองหรือข้าราชการคนไหน
ฉีดไฟเซอร์ไปแล้วเอกสารผมมีหมด
ผมว่าจะไม่พูดอยู่แล้ว

ถ้าสมมุติหมอบุญจริงแล้วเนี่ยหมอบุญเป็นเจ้าของแบบโรงพยาบาลหลายที่มากเลยนะฮะ
เครือกรุงธนบุรีทั้งหมดเนี่ยของเขาหมดเลย
แล้วก็หมอบุญเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะเป็นคนที่แบบโอเค
จะต้องเอาวัคซีนทางเลือกเข้ามาให้ประชาชนให้เร็วที่สุด

เราขอตัดบรรยากาศพร้อมว่าพี่โทนี่

ของเยอรมันเนี่ยอยู่ที่สามสิบกว่าบาทสี่สิบบาท

แต่วันนี้เมื่อหมอบุญพูดประเด็นนี้ปุ๊บ
ก็เลยเป็นปัญหากันมากมายเลย

หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นอย่างที่หมอบุญพูดหรือเปล่า
หรือแม้กระทั่งการฉีดสลับ
วันนี้ราชวิทยาลัยจุฬาพรเขาพูดชัดเจนว่า

ยังเหมือนเดิม นะฮะ ไม่สลับ
ซึ่งวันนี้นายแพทย์ธีรวัตรเหมะจุธาเนี่ยนะครับ
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นอย่างนี้
เป็นเรื่องหันศาที่ขบขันไม่ออก
สำหรับคนด่านหน้าที่ต้องเจอกับคนไข้จริงทุกวัน
ที่เราต้องการขนาดนี้คือเข็มที่สาม
เช่นแอสต้าหรือไฟเซอร์ก็ได้
อันนี้เป็นแอสตราเซเนกาก็ได้
เป็นไฟเซอร์ก็ได้หรือโมเดอร์น่าก็ได้

ถ้ามาทันนะเขาบอกอย่างเงี้ยอืม

เพราะขนาดนี้ภูมิหดหายไปเกือบหมดแล้ว

ถ้าสมมุติเอาจริงนะแค่ค่าฉีดต่อให้รวยยังไงต่อให้ได้เงินมีเงินไง
ถ้าต้องไปเสียค่าตรวจภูมิเจ็ดร้อยพันห้าอีกก็คงจะไม่มีกินกันแล้วล่ะฮะตรวจ
ตรวจโควิดถ้ามันไม่เจอก็ซวยไปเพราะว่าต้องจ่ายเงินตลอด
ต่อให้คุณรวยไงก็ต้องมีปัญหา
อยากถามกับประเด็นที่ว่ามีบุคลากรหรือข้าราชการฉีดไฟเซอร์

เดี๋ยวค่อยเล่านะฮะเธออย่ามาหมอบุญเขาพูด

ก็มันจะมายังไงคือนอกจากบินออกไปฉีด
เข้าใจที่บินไปอเมริกาแล้วไปฉีดโอเค
แต่เขาบอกเคยมีที่วันนั้นเคยมีคนพูดว่าไฟเซอร์มาอยู่แล้วล็อตนึงอะ
แต่ถ้าสมมุติอย่างนี้ปุ๊บเขาจะพูดแล้วก็ต้องติดตามกัน

ว่ายังไงว่าไฟเซอร์ถึงเข้ามาที่เมืองไทยหรือยังใช่ไหม

เพราะอะไรฮะเราได้ยินคำว่าข่าวภูมิรถเนี่ยทุกวัน

เขาบอกว่าคนทุกคนไม่มีใครอยากติดโควิดไม่มีใครอยากตายหรอก

หน้ากากทุกวันนี้อย่างอันเนี้ยเขาก็เคแบบ
อันนี้ต้องไปซื้อของเกาหลีเท่ากับใส่หน้ากากสองสามชั้น
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกทุกคนป้องกันกับหน้ากากหมด
ค่าหน้ากากกันไปเยอะพอสมควรแล้วถูกต้องไหมทุกบ้าน
มีรายจ่ายขึ้นมาค่าหน้ากากเพราะชิ้นหนึ่งก็สามบาทห้าบาท
เป็นของต้องมีแล้วนะ ใช่ และมันต้องทิ้งทุกวัน
หน้ากากใส่ซ้ำไม่ได้นะ อันละสามบาทห้าบาทเนี่ย
ทุกวันน้ำขวดละเท่าไหร่น้ำขวดละหกบาทเท่ากับคุณใส่หน้ากากสอง
สองอันเนี่ยซื้อน้ำได้ขวดนึง แล้วที่บ้านถ้ามีกันหลายคนอีกล่ะ
ลูกหลายคนอีก ล้างมือเขาก็ล้างกันตลอดต้องดูคนไข้เขาบอก
บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาก็เต็มที่ของเขาวันหนึ่งดูคนไข้
เป็นสิบสิบคนโดยคนไข้มาด้วยโรคอื่นที่ไม่ใช่โควิด
แต่แฝงโควิดมาโดยไม่รู้ตัวก็เยอะ นะฮะพลาดพังเสียทีเต็มที่
การใช้ซิโนแวคเข็มแรกแล้วตามด้วยแอสต้าเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนว่าเท่ากับ
ยังไงรู้ไหมฮะ ซิโนแวคไม่ได้ช่วยอะไรเลยแอสต้าอย่างเดียวเลยอันนี้คุณหมอ
เขาบอกนะครับเท่ากับคนที่ฉีด
ซิโนแวคเสร็จปุ๊บแล้วไปฉีดแอสตราเซเนกาก็เท่ากับผลจะมีแค่คุณได้แค่แอส
ออกแบบมาให้ฉีดสองเข็มจึงจะได้ผล
ส่วนแอสต้าไฟเซอร์โมเดน่าเนี่ยแม้ฉีดเข็มเดียวมันก็จะแสดงประสิทธิภาพแล้ว
ถูกต้องไหมฮะในการป้องกันการติดเชื้อได้บ้างแล้ว
แล้วก็การจัดหาวัคซีนให้เพียงพอจำนวนและมีประสิทธิภาพตามความสามารถตามต่อไปนี้
เพื่ออะไรเมื่อภูมิลดลงหัวใจสำคัญร่วมกับการรักษาวินัยที่พวกเรากำลังทำกันอยู่เนี่ยนะครับ
มันก็จะต้องเพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้พวกเรารอดกันได้
อันนี้คือคุณหมอนะฮะเขาฝากมาอย่างนี้คุณนายแพทย์ธีรวัตรเหมะจุธา
เขาก็พูดมาอย่างนี้ นะหรือแม้กระทั่งวันนี้เขาบอกอ้าววัคซีนไทยตอนเนี้ย
รู้สึกว่าประเทศไทยของเรามีการผลิต
บางคนไปเห็นว่าไต้หวันก็มีการลงข่าวว่าขอบคุณนะ
ที่ประเทศไทยส่งวัคซีนไปให้เขาแล้วเขาได้ซื้อ
วันนี้เขาก็มีการพูดออกมาเหมือนกันว่าหลังจากนี้ ก็ต้องจำกัด
เพราะว่าต้องคุยกับแอสต้าเซเนก้าแม้เราจะผลิตยังไงก็แล้วแต่
เราก็ต้องส่งไปให้ที่บริษัทแม่แล้วบริษัทแม่ที่อังกฤษเนี่ย
เขาก็จะเป็นคนกระจายแอสต้าเซเนก้าถูกต้องไหมฮะ
คราวเนี้ย คือเราทราบแหละว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยเป็นแบบว่าหนึ่งในในการผลิตเนี่ย
เป็นฐานหนึ่งที่มีการผลิตในประเทศไทยประเทศไทยเองผลิตไม่ได้บอกว่าจะต้องให้เราในทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าตามสัดส่วนที่เขามีการแบ่งกันไว้อยู่แล้วเนี่ยตามสัญญามันชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าเขาจะมีการส่งเท่าไหร่
หรือว่าปริมาณในการส่งแต่ละเดือนที่จะแบบ ให้ประเทศไทยมีเท่าไหร่ส่งออกเท่าไหร่
ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังตามดูว่าในแต่ละวันเรามีการฉีดวัคซีนไปเท่าไหร่
เนอะเราก็ตาม ก็วันนี้ปิดหมดเลยที่ฉีดวัคซีน เราพูดกันตรงๆถูกต้องไหมของกรุงเทพก็ปิดหมด ค่ะ
วันนี้ใครไปฉีดวัคซีนแล้วได้ฉีดบ้างล่ะ ส่วนใหญ่ก็ยังบางส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับเข็มหนึ่งก็มี เยอะมาก เยอะมาก
เยอะมาก ก็เขาบอกว่าที่ติดติดกันตอนนี้คือยังไม่ได้วัคซีนบางคนฉีดเออซิโนแวคไปเนี่ยก็เริ่มติดกันเยอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้แต่โอเคบางคนบอกฉีดวัคซีนเราพูดมาเสมอเราก็เข้าใจว่าฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ใช่การติดแต่มันการตาย
การรุนแรง อืม กันตาย คือตอนนี้ไม่ติดดีที่สุดเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์แม้กระทั่งโรงพยาบาลสนามในหลายๆที่ ใช้คำว่าวิกฤตหนักมากจริงๆ
แล้วถ้าในโรงพยาบาลสนามแต่ละที่เจ้าหน้าที่ในการที่จะไปควบคุมหรือดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามเองแต่ละที่เขาดูกันทีแบบเยอะมาก
ห้องน้ำห้องท่าเขย่งขยะที่อยู่ในนั้นจากที่แบบว่าคนที่อยู่โรงพยาบาลสนามต้องใช้ต้องกินต้องดื่ม
มันไม่เพียงพอเลยค่ะ เฮียอ้วนตำนานเอาจริงแล้วถ้าสมมติเราไล่มาวันเนี้ย เมื่อก่อนไปเยาวราชเราจะไปซื้อก๋วยจั๊บน้ำใสกัน
นึกออกไหมฮะตรงข้ามร้านเอ่ออะไรนะ ลูกสาวจะชื่อร้าน เฮียอะไรที่
ใกล้ๆกับร้านขนมปังอร่อยอร่อยอะ ร้านเอเบนซ์น่ะตรงข้ามจะมีร้านก๋วยจั๊บก็ ไปละ ตำนานของเยาวราชคือ
ปิดแล้ว ก็เสียชีวิตไปแล้วเฮียอ้วนเฮียอ้วนก๋วยจั๊บหรือแม้กระทั่งห่านดินแดงหรืออะไรว่า
ร้านไม่ใช่หาดใหญ่ไม่ใช่ ร้านเป็ดร้านอะไรที่ดังๆก็เสียชีวิตไปแล้ว
คือนะตอนนี้ ติดโควิดแต่ยังไม่เสียชีวิตร้านร้านเป็ดยังไม่เสียชีวิตแต่เนี้ยคือ
แต่ร้านเฮียอ้วนเนี่ย ซึ่งเป็นร้านก๋วยจั๊บเจ้าดังเสียชีวิตไปแล้ว หรือแม้กระทั่งวันนี้เขาบอกคนท้องแปดเก้าเดือนก็เสียชีวิต
จากโควิดยังไม่มีเตียงให้เลย เนี่ยของที่บ้านก็ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน หลานใช่ไหม
ลูกน้องสาวคุณแม่ค่ะเพราะเราเราจะเราจะมีโอกาสได้เห็นเคสที่แบบว่าเขาต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามแล้วสภาพความเป็นอยู่ในบางสถานที่เป็นอย่างไร
คือเห็นภาพแล้วแอบตกใจเบาเหมือนกันนะคะก็ตามอย่างนั้น
ทีนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยพอมันมีมาตรการต่างที่เรามีการเข้มงวดในพื้นที่สีแดงแล้วเนี่ย
มาตรการต่อไปหลังจากนี้คือมันต้องเห็นความชัดเจนในเรื่องของการที่เราจะปฏิบัติต่อจากนี้แหละว่า
โอเคณวันนี้เรามีมาตรการถูกไหมพี่ว่าเราห้ามอะไรบ้าง ห้ามออกจากบ้านในช่วงเคอร์ฟิวหรืออะไร
แต่หลังจากนี้เราจะมีการทำยังไงให้จำนวนแบบว่าคนที่ติดอยู่ที่บ้าน
หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลสนามหรือว่าการจัดการหลังจากนี้มันน่าจะมีความชัดเจนที่มันออกมาแบบ ชัดจ
เพราะว่าบางคนตอนนี้เป็นผู้ป่วยที่รออยู่ที่บ้าน แล้วรอจริงแล้วไม่มีใครมารับจริง
ในขณะที่ใครที่แบบโอเคเขาอาจจะมีแต่ประกันสังคมแต่ไม่ได้มีเงินไม่ได้ซื้อประกันอะไรทั้งชีวิตฉันเลยอย่างเงี้ย
เขาจะรักษายังไงเพราะตอนนี้มันไม่มีเตียงจริงเราเข้าใจเลย
แล้วก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าบุคลากรทางการแพทย์นะวันนี้เนี่ย
กับพยาบาลกับคนที่อยู่ด่านหน้าอย่างไร
แล้วเจ้าหน้าที่ติดเชื้อเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
คือเราก็เป็นในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงได้ค่ะ
หรือมีการระบุชัดเจนมาตรการต่างที่จะทำหลังจากตรงนี้
มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบ มันต้องมีให้เราเห็นแบบชัดเจนจริงจริงอะ
ก็คือประมาณ ยี่สิบห้าถูกไหมคะคุณไม่ไปต่อ
ไหมอะต่ออยู่แล้ว

บางทีการเยียวยากับชีวิตคน

บางทีถ้าคนแบบเสียชีวิตแล้วอะ

ถ้าสมมุติเขาคิดจะแค่เคอร์ฟิลล์แค่สองอาทิตย์อะ
เขาคงไม่เยียวยาไปถึงกันยายนหรอก

สำหรับการเยียวยาไปถึงกันยายนแล้วอันนี้เราคิดเองนะ
เพราะฉะนั้นอยู่ดีเขาจะมาจ่ายเงินให้เราฟรีทำไม
แต่เรื่องเตียงเรื่องผู้ป่วยนะวันนี้
มันเป็นปัญหาแก้ไม่จกตก

เท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่ามันมาเป็นปลายเหตุแล้วอะ

ถามว่าวันนี้ต่อให้ใครมาใครจะทำได้
เพราะแค่เชื้อวันนี้เราเจอเก้าพันกว่าคนเนี่ย

เราดูดีผู้ป่วยหนักของเราอะ

ที่ใส่เครื่องช่วยหายใจเยอะมากค่ะพี่
เขาบอกว่าตอนนี้สามพันคนใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งของเรา ของเราหนักผู้ป่วยหนักของเราเนี่ยอยู่ สามพัน คน
ของอินเดียผู้ป่วยหนักเลยนะแปดพันคน ตัดเข้าไปประเทศไทยของเรามีประชากรกี่คน
เกือบเจ็ดสิบล้านอินเดียมีพันกว่าล้าน ค่ะ ในจำนวนปริมาณ
ถ้าเทียบจำนวนปริมาณประชากรทั้งประเทศนะคะอย่างอินโดนีเซียก็เยอะ
อืม ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ก็ต้องดูกันไปว่า
วันนี้คือเราก็ไม่เข้าใจแม้กระทั่ง วันวันหนึ่งคนก็จะหาแบบ

พี่มันประสบพบเจอกับตัวเอง

กรที่แบบว่าองค์กรทำความดี
อย่างพี่ไดเองอย่างพี่บุ๋มปนัดดาเอง
หลายคนตอนนี้ก็พยายามหันมาช่วยกัน

สามารถช่วยประชาชนด้วยกันเอง

ตอนนี้แต่ว่ากรณีหาเตียงให้นี่มันไม่มีจริงไง

มันยากมากมันมันก็ต้องหาวิธี มันไม่ได้เตรียมล่วงหน้า

แผนต่อไปวันนี้คือคอนเทนเนอร์แล้วนะ
คอนเทนเนอร์เก็บศพวันนี้มีโอกาสฟังพี่เป็ด
พี่เป็ดฉันอาเป็ดอะอาเป็ดอาเป็ดของเราอะ อ่า
ไปบอกเอ้ย แทนที่ผมอาจจะได้เอาผ้าคุมศพให้พ่อให้แม่
ไม่มีโอกาสคุมศพวันนี้ต้องเป็นถุงพลาสติกซิปล็อก

วันนี้ฟังปุ๊บก็เออคิดอยู่เหมือนกันว่า
วันนี้คนตายเนี่ยเต็มไปหมดเลย
มันก็เหมือนกับเราตอนที่อ่านข่าวประเทศสหรัฐอเมริกา
ฟังมาเมื่อก่อนอุ้ยลองเมนเมนแตกสิ
วงสวงกันสู้ตายแล้วถูกต้องไหมล่ะเพราะถือว่าเป็นอาเภษ
นี่เมนแตกไปกี่ที่แล้วล่ะ
คือเผาเยอะมาก
เมนเขาไม่ได้เตรียมมาให้เผาหลายๆศพต่อวันนะเนาะจริง

คุณหนุ่มกัญชัยเขาจะบอกจะกลับมาทำงานแล้วล่ะ
วันจันนี้ก็ปรึกษาหมอแล้วเพราะว่าเขาก็สมสับสนว่า
สรุปแล้วผลการตรวจผู้กำกับเขาน่ะติดหรือไม่ติด
ซึ่งมันก็มีหลายเคสไม่ใช่เฉพาะเคสนี้

คุณหนุ่มกัญชัยก็ไปเจอผู้กำกับโฆษณา

แต่เมื่อวานนี้ผลตรวจภูมิกับออกมาว่าไม่พบเชื้ออีกแล้ว นะครับ

เขาตรวจหมดทุกแบบเลยไม่พบการติดเชื้อ

อีกสามวันเนี่ยเขาจะไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง

โดยตนได้พูดคุยกับอาจารย์หมอหลายท่าน

ซึ่งตัวเองก็เตรียมจะไปตรวจรอบที่สาม
ขณะเดียวกันวันนี้นายธนพัฒน์นะฮะ
บรรบุภากำนันตำบลนานาจอมเทียนชนบุรีเนี่ย
เขาเปิดเผยว่าหลังทราบข่าวว่าพระมหาสมปองเนี่ยติดเชื้อโควิด
เจ้าอาวาสพระครูธรรมยานประยุทธ์เนี่ยเจ้าอาวาสวัดหนองจับเต่า
ก็เข้าไปตรวจหาเชื้อโควิดเหมือนกัน เนื่องจากว่าฉันอาหารเพลร่วมกันฮะ อืม
กันนะฮะตอนนี้ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลวัดยานสังวรารามนะครับ
จากนี้ก็ได้นำลูกศิษย์วัดเนี่ยที่นำอาหารมากินต่ออีกห้าคน
แม่ครัวผู้ใกล้ชิดอีกสิบคนมาตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
โดยสาธารณสุขอำเภอสัตหีบร่วมกับสาธารณสุขเทศบาลตำบลเขาชีจันทร์เนี่ย
จะร่วมกันพ่นฉีดยาฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่อง
เพื่อสร้างความมั่นใจกับประชาชนในพื้นที่ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยมีแหล่งข่าวภายในวัดหนองจับเต่าเปิดเผยข้อมูลว่า
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ในระหว่างสอบสวนโลกเนี่ย
ซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าพระมหาสมปองเนี่ยติดเชื้อมาจากเจ้าอาวาส
หรือเจ้าอาวาสติดเชื้อมาจากพระมหาสมปอง
ซึ่งบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงทางวัดก็ได้มีการกักตัวเรียบร้อยแล้ว
แต่บางคนบอกว่าพระมหาสมปองน่าจะติดมาจากเจ้าอาวาส
แต่วันนี้บางคนบอกเอ้า เจ้าอาวาสติดจากพระมหาสมปอง
เพราะว่าคนขับรถผู้ช่วยของพระมหาสมปองติดหมดเลย

หมู่บ้านออกไหมเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านอืมแม่บ้านอืม
ก็คืออยู่ในบ้านก็ไม่ผิดก็อยู่ในบ้าน
ระหว่างบ้านกันอย่างเงี้ย ทักทายกันไปทักทายมา
ติดติดก็เลยเอามาติดพ่อติดแม่แก เนี่ย
ปรากฏแม่แม่แกเสียปุ๊บใช่ไหม
พ่อก็เหมือนกับว่าความรักที่เขาอยู่ด้วยกันมาแบบนาน
อายุเก้าสิบกว่า เหมือนกับรู้ว่า
คนเรามันสัญชาติยานความรักมันอยู่ด้วยกัน
เหมือนรู้ว่าคู่ชีวิตตายก็เริ่มไม่รับการรักษา
แล้วก็เริ่มดึงสายนู่นสายนี้ก็คือไม่รับการรักษา
แล้วก็ตายตามกัน จุดเริ่มต้นจากแม่บ้าน
แม่บ้านเองก็คิดไม่ถึงนั่นแหละเพราะว่ามันก็คนในหมู่บ้านไง
แต่จริงก็ใครที่ให้แบบมีแม่บ้านที่ดูแลญาติผู้ใหญ่อยู่
ก็ต้องกำชับเพราะบางทีเขาก็คิดไม่ถึง
ไม่ได้มีใครอยากให้ใครติดหรอกจริง
มามาอีกข่าวหนึ่งนะคะ รอยยิ้มท่ามกลางวิกฤตนะคะ
แล้วก็ยกเค้กมาเตอร์ไพรส์วันเกิดผู้ป่วยกลางโรงพยาบาลสนามเนาะ

จากโรงพยาบาลสนามนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้ววันนี้เห็นว่าคุณเกษรีเนี่ยนำขนมมาแจกเพื่อนด้วยนะคะ
เดี๋ยวขอเพื่อนๆในฮอลล์ร่วมยินดีกับคุณเกษรีนะคะ
วันนี้ขนมที่ได้กินขนมแดงนะคะ เป็น น้ำใจจากคุณเกษรีนะคะ
แล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ก็มีของขวัญเล็กน้อยนะคะ
จะมอบให้กับคุณเกษรินเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจนะคะ
ก็ขอบคุณคุณเกษรีเหมือนกันนะคะ Happy Birthday นะคะ เออนะ

ส่วนนะส่วนหนึ่งเข้าไปเข้าไปข้างในได้
อีกส่วนก็อยู่ที่จอมอนิเตอร์ข้างนอกเนี่ยนะคะ
มีความน่ารักในมุมนี้ก็ยังมีแบบรอยยิ้มให้เราได้เห็นกัน
ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์กันใหญ่เลยนะ

ทำอะไรให้แบบว่าบาง คนไข้แบบไปอยู่รวมๆกันบางทีเขาก็มีภาวะเครียดแหละ ใจขึ้นมาหน่อยนึง
เขาก็แบบหาอะไรที่แบบทำให้คนอื่นได้ยิ้มอะไรอย่างนี้
เจ้าหน้าที่เองดูก็ดูถ้าเข้าไปข้างในก็ต้องใส่ชุดเต็ม

จริงบางที่จัดการมาตรการดีมากค่ะ

ถ้าสมมุติว่าแบบเต็มสตรีมฟูออปชั่นเขาทำดีมาก
คุณเกษรินขอบคุณสำหรับน้ำใจ
ที่มีให้เพื่อนแล้วก็มีถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ยังไงก็ขอให้หายไวนะคะ

กันไปพร้อมๆกันกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็คุณเกษรีด้วยค่ะ

น่ารักจังเลย มีความสุขนะ สุข เชียงใหม่นะ

ที่สำคัญต้องแบบว่าขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์
และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทุกวันนี้แบบ
ทำงานกันอย่างเต็มที่รู้เลยค่ะว่าเหนื่อย
แต่นี่ยังแบบพยายามสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนที่อยู่ตรงนั้น
เขาเรียกว่าดูแลทั้งกายและยังต้องดูแลใจ

เมื่อวานนี้ เครื่องรีโมทเอารูปวันแรกของข่าวใส่ไข่ได้เห็น ใช้เขา

แต่ถ้าเกิดคุณแม่เอาเปรียบเทียบแล้วคุณแม่คุณแม่คุณแม่แย่ลงสิ

ขอแสดงความยินดีกับข่าวใส่ไข่ด้วยนะจ๊ะ

ถือว่าเป็นอีกรายการที่แข็งแรงเก่งกล้าและมีอายุยาวนาน
ยุคของทีวีดิจิทัลขอบคุณนะฮะ
เขาบอกเรื่องหกปีที่ผ่านมาน่าจะมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะสำหรับรายการนี้
เชื่อว่าหลายคนก็โตมากับรายการข่าวใส่ไข่
และรายการนี้น่าจะเป็นรายการขาประจำของรีโมท

ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของรายการนี้ด้วยนะ

วันแรกที่เราออนแอร์เด็กอายุเจ็ดขวบวันนี้เด็กเป็นสาวนะ
เด็กเล็กไม่เรียกข่าวใส่ไข่นะ

ถ้าเด็กวันนั้นเด็กอะสิบขวบวันนี้ก็สิบเจ็ดเป็นเป็นนุ่ม

วันนี้วันที่สิบสี่กรกฎาค่ะ
พรุ่งนี้ใช่ไหม ยัง ยัง สิบหก

นี่มันอินเดียไง เป็นร่างอวตารไหม

แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เกิดที่ขึ้นที่เมืองไทย

เหตุการณ์นี้มันเกิดที่รัฐอุตรประเทศนะฮะ

ใครจะเชื่อวินาทีนี้ในยุคโควิดอย่างนี้

กลายเป็นออกมามีสามหัวว่ะเม

เขาใช้ว่าเป็นแสวงบุญเขาเชื่อว่าเป็นเทพอวตารอะ

เป็นร่างอวตารของเทพเจ้า

ตอนแรกเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยตั้งคันเหมือนผู้หญิงปกติทั่วไปนี่แหละ

เด็กในท้องสุขภาพแข็งแรงดีครับ
จนกระทั่งวันเธอวันที่เธอปวดท้องอย่างหนักเนี่ย

ลูกออกมาปุ๊บลูกมีสามหัว

ทั้งภาพแล้วก็คลิปวิดีโอปรากฏ
เห็นว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งกำลังปรับท่านอนให้กับเด็กทารก

หนูน้อยเนี่ยสามารถนอนเป็นผ้าห่มได้
ซึ่งเมื่อมีคนหยิบสองหัวที่เหลือขึ้นมาจากผ้าห่มเนี่ย

แต่หนูน้อยก็ไม่ได้แสดงอาการหรือทีท่าจะเจ็บอะไรเลยนี่ดู
เพราะว่าไม่งั้นอีกสองศีรษะต้องแบบว่าอยู่บนผ้าด้วย

ซึ่งรายงานได้ระบุว่าตอนนี้ทั้งแม่และเด็กสบายดี
แม่และเด็กสบายดีไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรเลย แล้วที่สำคัญกลับบ้าน โอ้ดีจัง
แล้ว กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว เอ๊ะถ้าโตขึ้นเขาจะผ่าไหมเนาะหรือว่า ดีที่ปลอดภัย คุณเชื่อ
ในข่าววันนี้ดูภาพข่าวนะคนมาที่แบบว่าโรงพยาบาลเหมือนเหมือนป้าหนึ่งแบบ
คนมาดูกันเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้แม่รู้สึกไม่สบายใจคือการหลั่งไหลมาของคนที่ทราบข่าวนี่แหละ
เนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าเด็กคนนี้เป็นร่างอวตารของพระเจ้า
เราจะเห็นภาพของเทพเจ้าฮินดูจะมีหลายหลายเสียนเพราะเขาเชื่อว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นอวตารของพระเจ้าหรือเปล่า
แล้วก็ต่างพูดเด็กคนนี้อาจจะเป็นการจุติของเทพเจ้าทำให้คนเนี่ยเดินทางยิ่งข่าวออกเท่าไหร่คนก็ยิ่งเดินทางมาจากทั่วสารทิศเลย
เพื่อที่จะได้รับพรจากเด็กคนนี้เพื่อที่จะอวยพรเด็กคนนี้
ก็แปลกเนอะปกติจะต้องตายหรืออะไรแต่นี่ไม่เป็นอะไรเลยกลับบ้านแล้วอะใช่
แต่ดูจากหน้าด้านข้างน้องน่ารักนะเนี่ย
ตัวขาวเนอะ ตัวขาวขาวใช่ อะอีกเรื่องหนึ่งค่ะครม.ก็ไฟเขียวผ่านร่างพรบกิจการอวกาศนะคะ

ใครจะไป นี่ไง นี่ไง ใส่ชุดกันหมดแล้ว นี่ไง

ศาสตราจารย์พิเศษอเนกเหล่าธรรมทัศน์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยแล้วก็นวัตกรรม
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ย
เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติกิจการอวกาศแล้ว
โดยร่างพรบฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ทันต่อสถานการณ์
และรองรับอนาคตของประเทศไทย
เนื่องจากว่าปัจจุบันเทคโนโลยีอวกาศ

ทำให้มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอวกาศเนี่ย
เกิดขึ้นมากมายที่ดำเนินงานโดยหน่วยงานจากภาครัฐ
ภาคเอกชนมหาวิทยาลัยหรือแม้แต่ระดับโรงเรียน

จะส่งผลให้เกิดประโยชน์กับประเทศในวงกว้าง
ในแง่ของเศรษฐกิจแล้วก็สังคม
กิจการอวกาศฉบับนี้เนี่ยจัดทำขึ้น
เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือ
เทคโนโลยีอวกาศระหว่างประเทศไทยกับนานาชาติ
ให้สามารถดำเนินการได้อย่างสอดคล้องกับกติกา

คือ การถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีระดับสูงมาสู่บุคลากรภายในประเทศ
ซึ่งอาจจะเป็นรากฐานสำคัญที่ส่งผล
ต่อการเพิ่มขีดความสามารถและการลงทุนด้านกิจการอวกาศของประเทศ

เมื่อวานนี้อ่านคอมเมนต์แล้วก็โอ้โหคอมเมนต์อ่านสนุกจริง

รอหายโควิดแล้วค่อยไปไหมอวกาศ

ต้องเตรียมการไว้ก่อนคุณแม่เผื่อตอนนั้นเขาไปกันหมดแล้วล่ะ

เราก็ยิ่งตามมาหลายอย่างอยู่เราช้าอยู่นะ
แหมน่าเตรียมวัคซีนไว้ก่อนนะ
เผื่อเราไปเจอนี่ไงเพราะว่าไม่แน่เราอาจจะเป็น

คือไปอวกาศอาจจะเจอวิทยาการล้ำสมัยก็ได้
แต่ก็ยังไม่ได้ไปง่ายหรือเปล่าวะ

คำว่าอวกาศนี่มันหมายถึงการส่งดาวทงดาวเทียมด้วยหรือเปล่า

ไหมล่ะใช่เรื่อง ยูเอฟ โอ เทคโนโลยีอย่างเงี้ย เกี่ยวกับดาวเทียมการที่แบบ

ต้องเตรียมพร้อมนะคุณแม่เดี๋ยวเราตกขบวนอีก
ต้องมีโครงการอะไรเราต้องอยู่ต้องเป็นสมาชิกให้หมด
เอาเรื่องโควิดก่อนเอาเรื่องนี้ให้ได้ให้ดีก่อน

เขาโพสต์ในเฟซบุ๊คคุณพ่อเขาเนี่ยนะส่งทุเรียนมาให้นะ
เป็นทุเรียนพวงมณีนะคะคุณผู้ชมค่ะจากสุราช
วันนี้ที่รอคอยพ่อบอกว่าส่งมาแปดลูกนะ
พร้อมกินเลยเนี่ยสามลูกอีกห้าลูกเนี่ยไม่สุกนะจ๊ะ

ส่งมาทางขนส่งเอกชนนะคะ
พ่นสเปรย์แอลกอฮอล์พร้อมเปิดกินเรียบร้อย
แต่ปรากฏว่าพอเปิดปุ๊บว้ายตายแล้วเขาว่าอย่างนี้นะ
เอ๊ะทำไมมีเปลือกเหลือมาจากข้างในนะ
ก็เลยสอบถามพ่อไปนะว่า
พ่อมันยังไงพ่อก็บอกว่า

รังก็ไม่ใช่แบบนี้พ่อว่าอย่างนี้นะคะก็เลย
เขาก็เลยติดต่อไปที่บริษัทขนส่งเอกชนที่ว่านี้เนาะ
เขาก็กำลังตรวจสอบอยู่นะว่าตอนนี้นะทำยังไง
ทีนี้เจ้าของโพสต์ก็บอกว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้นะ
ถ้าเขาสั่งทุเรียนภูเขาไฟมาไอ้ประเภทที่กิโลละห้าร้อยบาท
แล้วถ้าถูกเปลี่ยนแบบเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่านะถ้าเนาะ อืม

อยากกินทุเรียนขนาดนี้เหรอจ๊ะว่าอย่างนี้เนาะ
ตัวเขาก็อยากกินพวงมณีนะแต่ทำไมเนาะมันต้องเป็นอย่างนี้
โควิดก็เครียดอยู่แล้วอยากจะกินทุเรียนให้สบายใจ
ให้บายใจบายใจนะทำไมมันเป็นอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้นะคะ
ก็เกิดขึ้นอย่างนี้ก็ต้องว่ากันไปว่า
แต่จริงถ้าเกิดแกะกล่องของเขาทานอย่างนี้ก็คือตั้งใจทำ

จริงในระหว่างทางมาคือเขาส่งจากต้นทางมาปลายทาง
ระหว่างทางก็ไม่ควรมีการแกะอะไรมาอยู่แล้ว

ก็ใส่กล่องใส่ถุงให้เขาดีดีกว่า

ช่วงหน้าคุณนวัดน่าจะมีข่าวดีแล้วต้องยอมรับฉันเองก็ติดต่อนางไม่ได้
คนที่มารายงานน่าจะเป็นนางงามปากจัดน่ะ

ยายน้ำยายน้ำ เดี๋ยวมาอัปเดตอาการคุณนวัดกันช่วงหน้าค่ะ
เรายังขอแสดงความคิดเห็นของหลายๆคนอย่างหมอฤทธิ์
หมอฤทธิ์เขาพูดอย่างนี้ในฐานะหมอคนหนึ่งขอออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างนี้
สำหรับประชาชนนะฮะที่ควรได้รับวัคซีน
แล้ววันนี้ถ้าเป็นการฉีดวัคซีนสองเข็มสลับกันเวียดนามก็ทำ
ได้ออกมาทวิตข้อความถึงวัคซีนสูตรผสมว่า
อย่างแรกเลยเนี่ยไม่ควรนำมาเลือกใช้
เนื่องจากมีราคาแพงกว่าและก็คุณภาพที่ต่ำกว่าว่ะ
หมอฤทธิ์บอกอย่างนั้นเลย ทั้งยังนำมาปรุงเอง
แต่หากเทียบกับวัคซีนประสิทธิภาพสูงที่ทั่วโลกใช้เนี่ย
ราคาอาจจะถูกกว่าน่าจะเป็นที่ยอมรับจากประชาชนมากกว่า
โอ้โหหมอฤทธิ์หน้าใสแต่มาแรงจริง
งานนี้หมอฤทธิ์ก็ถามอย่างนี้อันนี้เป็นคำถามที่หมอฤทธิ์ก็ถามกลับไปนะฮะ
ท่านจะผสมสูตรไหนก็เป็นเรื่องของนักวิชาการระดับประเทศ
เราไม่มีสิทธิ์ไปกำหนดตรงส่วนนี้แต่คำถามที่เกิดขึ้น
คือท่านพยายามผสมวัคซีนให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดทำงานวิจัยขึ้นมาเอง
ในขณะที่วัคซีนประสิทธิภาพสูงกว่าอยู่ในท้องตลาดและทั่วโลกใช้อยู่
ทำไมไม่เอาวัคซีนนั้นมาใช้เลย อันนี้คือหมอฤทธิ์ก็พูดอย่างนั้น
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะราคาถูกกว่าของดีกว่านะแล้วก็บอกว่าเขาพูดอย่างนี้
ราคาถูกกว่า ของดีกว่าบวกถูกกว่า เท่ากับไม่ใช้นะฮะ
ของแพงกว่าบวกคุณภาพต่ำบวกต้องปรุงมาปรุงเองเลือกใช้
นี่หมอฤทธิ์เขาก็ออกมาทวิตพอสมควรนะฮะมาทวิตข้อความ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนหลายคนเขาก็บอกว่าออกมาแสดงความคิดเห็น
พอสมควรว่า ปัจจัยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับหลังจากนี้ปุ
เขามีการออกมาพูดถึงการผสมสูตรวัคซีนว่ามันมีความเสี่ยงนะ
เขาจะยังจะทำนะครับเหมือนกับตอนที่ เปิดอะไรหลายอย่างหรือเปล่า
เขาก็ว่าอย่างนี้ก็เป็นความที่หลายคนพูดกันถึงหมอฤทธิ์
เมื่อกี้นี้ก่อนที่เราจะเข้ากันเนี่ยนะครับ
อีกหนึ่งคนที่คนถามว่าอาการเป็นยังไงคุณนวัดอิสระไกรศรี

ซึ่งตอนนี้ก็ให้ลูกสาวเขาคือยายน้ำใช่ไหม

คือคุณนวัดที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ฉันเล่าไปเมื่อวันศุกร์
ว่า ที่เล่าให้น้องฟังไปว่า

เขาก็บอกว่าออกซิเจนต่ำแล้วก็ลงปอด
แล้วก็เชื้อที่คุณนวัดเจอเนี่ยคือเชื้อเดลต้า

ให้ออกซิเจนความดันสูง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าสู่วันที่แปดแล้ว
สิ่งที่คุณนวัดเขาทำได้นะฮะคือห้ามขยับจากเตียง
เชื้อที่เขาเจอเนี่ยเป็นเชื้อเดลต้าที่แรงมาก
ใช้ยาต้านแบบฉีดตัวใหม่ฉีดวันละสองชั่วโมง นะฮะ
แล้วก็ควบคู่กับฉีดยาหน้าท้องให้เลือดไหลหมุนเวียน

และอีกหลายวิธีที่หมอเนี่ยกำลังต่อสู้อยู่นะฮะ
แล้วก็ทุกวันนี้ติดต่อใครไม่ได้
แล้วติดต่อเขาไม่ได้อีกเลยจนถึงวันนี้ ไอซียู

ปรากฏว่าคุณนวัดอิสระไกรศรีก็ล่าสุดน้ำพัชรพร นางก็จะคอยไลฟ์สด
นางขายของด้วยใช่ไหม นางจะ ขายออนไลน์น้ำพริกเอ้ยขายครีมนางงามนำเงิม
ยายน้ำเขาก็ไลฟ์สดอัปเดตอาการป่วยคุณนวัดว่าจะอัปเดตอาการให้ฟังนะคะ
จะได้ไม่ต้องมโนนางบอกจะได้ไม่ต้องมโน
เนื่องจากมีคนถามเรื่องชาปนกิจคือเขาหาว่านวัดน่ะตุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีคนถามเรื่องงานชาปนกิจไม่มีนะคะอาการพี่นวัดยังใช้ชีวิตอยู่บนเตียง
แต่สามารถควบคุมเชื้อโรคได้เพราะรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
อันนี้คือต้องจ่ายเงินรักษาเองนะฮะถึงจะทำอย่างนี้ได้อันนี้ต้องจ่ายเงินเอง
ยังให้ออกซิเจนแรงดันสูงส่วนค่าใช้จ่ายเกือบทั้งหมดณวัดออกเอง
นี่ไง พี่นวัด ก็ออกเอง
เพราะน่าจะหลายล้านอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไม่ต้องไปทวงกับรัฐบาลนะหมอบอกดูอาการห้าวันถ้าดีขึ้นก็จะมีเซอร์ไพรส์เยอะ
ต่อมาคุณนวัดก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่ารอ confirm ชัวร์ก่อน
ซึ่งจะผ่านวิกฤตวิกฤตจากนี้ไปอีกสามวัน
ถ้าสามวันนี้รอดก็คือผ่านวิกฤตแล้วล่ะ
ก็อาจจะเข้ามาตอบวีดีโอคอลวีดีโอคอลได้แล้ว
แต่ตัวนวัดเองจะต้องอยู่โรงพยาบาลถึงประมาณนู่น

แต่ถ้าหายแล้วปอดมันก็ต้องไปฟื้นฟูอีกนะ

อีกนาน นางมาขายน้ำพริกกับครีมทำงานไม่ได้อีกนาน

มีคนซื้อเยอะอยู่นะนางพูดสนุก
นางก็ขายด้วยด่าด้วยอะไรด้วย

น้ำคนจัดเนอะ เออ เอาไปดู

ก็เขาบอกว่าไม่อยากเชื่อเลยว่าชีวิตเขาจะมาถึงจุดนี้ได้
คือจ๊ะเนี่ยก็เป็นคนนึงนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ

เขาเป็นนักร้องโดยปกติเนี่ยเขาก็จะต้องออกคอนเสิร์ตหยุดมานานแล้วล่ะ จ้ะ
เจ้าตัวก็บอกว่าตัวเองไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้
นั่นก็คือนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ชอบเช่าพระ

แรกไม่ชอบตอนแรกเนี่ยแฟนเขาเนี่ย
ฟนนางชอบไง นางบ้าตามแฟน
แรกนางนางว่าน้องแจ๊คไง
ว่าซื้ออะไรพอปัจจุบันตอนนี้นะคะ

ไม่ใช่จ๊ะคันหูจ๊ะหลงผัว
แม่แต่อย่างแจ๊คมันก็ไปหาพระมันก็รวยนะ
ก็ใช่ไงนางก็ทำทุกวันนี้นางก็ให้เช่าพระนางส่องพระจ้า

เขาบอกเขาบอกว่าทั้งรักทั้งศรัทธาทั้งชอบเลยนะคะเนี่ย

แล้วก็บอกว่าตอนนี้เรียกว่าง่ายว่าเกือบจะเข้าสู่เซียนพระแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจ๊ะก็ฝากบอกว่า
ถ้าเกิดแฟนเราชอบอะไรที่ไม่เหมือนเราก็ส่งเสริมไปเถอะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เข้าใจแล้วว่าความสุขของคนเนี่ย
คือแบบไหนก็ต้องปล่อยไปอย่าไปแบบเหมือนไปขัดกันอะไรอย่างนี้เนาะ

ทุกวันพุธและก็วันอาทิตย์เวลา

เจอกันที่เพจอีจ๊ะอยากขายขอบคุณค่ะ

เซียนพระหลายคนที่หนูเข้าไปนั่งดูเขาอะเขาก็ชอบไลฟ์ทุกวันพุธกับวันอาทิตย์อะ
เพราะอะไรอะ จะมีแบบเป็นแบบวันพิเศษ
อะไรอย่างนี้ ถ้า ต้องแอบ ผมนี่ห้ามทำนะห้ามตัดวันพุธ

ถ้าเกิดเป็นแผงพระที่แบบอยู่ทั่วไป

ที่คุณแม่ให้ให้ผู้ชายไปไง หายไปไหนอะของ
ให้ เขาบอกของเขาหายไปหมด ใครเข้าบ้านพี่ทองคำก็หายเหรอ เออทองคงทอง เอ้า ไม่รู้
หายหมดแล้ว ก็ไอ้ไข่ไปล้านล้านที่ยังทำหาย ติดกล้อง โอ้อยู่ดีหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้ของพี่มดดำ เนาะ
ไข่ก็ไม่อยากอยู่หรอก เขาก็อยากอยู่กับคนที่แบบดีหรือเปล่า
กับแอสตราเซเนกา ค่อยบนค่อยล่างไม่รู้แหละ
ก็เป็นเชื้อตายกับเชื้อเป็น เพราะเราชิโนแวคไปแล้วสอง
ของเธอไปตรวจภูมิไหมแองจี้ ไม่กล้ากลัวแม่ กลัวแบบเห็นรู้ความจริงแล้วไม่มีแล้วก็เสียวอะ

ตอนนี้หาที่ตรวจถูกสุดเจ็ดร้อย

ตอนนี้คือเดี๋ยวฉันจะทำให้ทีมงานตรวจเนี่ยก็คือ

กำลังจะถามว่าไปทำงานกับพี่มดไปทำงานกับพี่มด

มันรอดกันมาหมดแล้วเนี่ย

ลูกน้องกี่คนนะ ลูกน้องกี่คน เป็นฝูง
พี่มดของพี่มดเยอะพี่มดดูแลลูกน้องเยอะมาก
จริง เขาจะตรวจทีเขาเขาบอกว่าอย่างต่ำอะ
ว่าคุณมดดำครับต้องตรวจทีอย่างต่ำสี่สิบอ๋อมาเถอะค่ะเกิน
แต่ตรงนี้สงสารตัวเองก็สงสารนะสงสารนายจ้างที่จ่ายเงิน
จริง ที่จ่ายเงินเราใช่ไหม นายจ้างก็ไม่ใช่ว่าจะเนาะ
ช่วงนี้ก็ จ้า กระทบกันหมด อืมเอ้าไปดูพี่เมฆวินัยกันสักนิดนึงอะนะคะ
ก็คือโชว์ลอตเตอรี่ชุดแบบสามสิบล้านนะคะ
สั่งตรงจากขอนแก่นทำเอาบรรดานักเสี่ยงโชคคึกคักกันน่าดูทีเดียวค่ะ

หลังจากที่เจ้าตัวนำภาพลอตเตอรี่งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎา

สั่งตรงมาเลยจากขอนแก่นงวดนี้

คนจนผู้ยิ่งใหญ่นี่เขามีแฮชแท็กด้วยนะ
งานนี้ก็มีแฟนคลับต่างเข้ามาอวยพรล่ะค่ะ
แล้วก็ให้พระเอกคนโปรดคว้าโชคใหญ่

พร้อมทั้งไม่ลืมที่จะส่งกำลังใจให้กับคุณ

เราต้องส่งกำลังใจให้พี่เมฆของเราด้วยนะจ๊ะ
ช่วงนี้ดูอาการค่อนข้างจะคุม

แต่ถ้าเกิดแบบนอนน้อยร่างกายอ่อนแอ
ก็พวกนี้มันก็จะเนาะขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้
แต่ก็ไม่แน่นะคะเวลามันหมดมันก็หมดไปเลยนะพวกนี้

พัสดุส่งมาฝากฝากยาหรืออะไรมาให้พี่เมฆเข้ามาที่

คงจะมีใครที่แบบไปเจอพี่เมฆ

เพราะเธอจะหาว่าภูมิไม่แข็งแรงได้ไงวะ

เมฆเธอออกกำลังกายเยอะไปหรือเปล่าวะบอกไม่เกี่ยว

แต่ก็ไม่มีคำตอบแต่เขาบอกว่าตอนที่เราออกกำลังกายเสร็จน่ะ

เขาบอกมันจะเป็นช่วงอ่อนแอที่สุดอยู่แป๊บนึงนะ
ใช่เขาต้องจิตใจเข้มแข็งมากนะ

นางก็แบบหมดค่ารักษาไปเยอะพอสมควรแล้ว

ทั้งหมดยังไม่มาเหรอเธอ มาแม่

ว่าตอนนี้ถุงยังแพ็คไม่ได้เพราะรอน้ำหอมมาดามฟินยังไม่มา
รถเมย์รถเมย์เตรียมกระดาษมาให้หมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
นี้แต่ถ้ามุติใครอยากจะหาก็ไปหาซื้อก่อน
แต่เมื่อวานนี้เราไม่ขายกันทั้งสิ้นเราแจกฟรี

เนาะดูแข็งแรงแล้วนะดูน้องสดใส
แรดได้แล้วถือว่าแรดได้แล้ว

คือน้องแสนดี สวยนะดูสิ ด้วยโอ้กลับมาสวยได้จริงๆ เนาะจากเป็นอาซิมร้านขายทองกลับมาสวยได้ พี่โอเขาเป็นคนสวยอยู่แล้ว
แต่แค่ว่าเขากลับมาแต่งตัวมาอะไรอย่างนี้ ซิมร้านขายทองเม ตอนที่เขาอวบนะสามีเขาเฟียสได้บอกเป็นดาราแน่ปะเนี่ย
คือเมื่อก่อนมันเป็นอาซิมร้านขายทองได้เลย อยู่ดี ดูสิสวยนะเนี่ย
โอกลับมาสวยตอนนี้คือนางกลับมาออกกำลังกายได้แล้ว คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงของนางมันก็แบบว่า ดีขึ้นเม ดีขึ้น
คือช่วงที่นางเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่คืออะไรรู้ป่ะ นางไม่ได้ ก็ทำพิธีกรด้วยกันปากนางเบี้ยวเลย ไม่ได้ เขาออกกำลังกายไม่ไหว
แล้วไม่รู้ตัวเองก็ทำพิธีกรแล้วก็ค่อยๆค่อยแบบมันค่อยๆอ่อนแรงไปอ่อนแรงไป นางรักษาสู้มันมาแล้วกว่าจะฟื้นตัวได้เนี่ยถือว่ายายโอเนี่ยถือว่าเก่งมาก
จริง นั่นไง แรง เนี่ยนี่นี่นี่ อันนี้แหละค่ะที่เขาบอกว่า นี่คือ ลูกไม้ใต้ต้นเลยนะเนี่ยนี่เห็นไหม ชอบเต้นมากนะ เห็นมานานแล้วในคลิปน้องนะคะ นี่ อันนี้เพลง โอ้แต่ละ ลูกสาวก็ เต้นเก่ง โอ้โหคุณแม่เต้นแรงกว่าลูกนะ
แล้วเขาก็ทำกับทีเอ ลูกทำ อะไรก็ทำ แต่แม่เต้นแรงกว่าน้องแสนดี แม่ออกกำลังไง แม่อยู่ข้างหลังไม่ได้แม่ต้องต้องเล่นให้ใหญ่กว่าข้างหน้าไม่ได้
แต่แต่งหน้ามันขาวๆไงไม่เห็นแล้วหน้าถ้าแต่งมา
แต่เขาก็ดูสวยขึ้นจริงๆแหละ มันสวยมัน
กำลังกายคือร่างกายคนเมื่อมันฟื้นฟู

สังเกตไหมพวกที่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ทั้งหลายจะหาผัวไม่ได้

คือเน็ตไอดอลจริงที่เมื่อก่อนผู้ชายหมายปอง

จะมีบอลลูนจะมีไอ้แพทย์นับประพา

ใช่นี่นะดูดิทุกวันนี้หาผัวไม่ได้

เอ้าเป็นเพื่อนคุณแม่ได้ยังไง

ยังดูเด็กอยู่เลยอะดูสิดูหุ่นเธอนะ
หรือเป็นเพราะว่ามันมีผัวตั้งแต่เด็ก

อีกคนนึงที่เป็นยุคแรกเน็ตไอดอลเลยเข

ไอดอลเหรอ เป็นผู้ชายเลยยุคแรกๆกับเต้ยไงแฟนแฟนเก่าของนั่นน่ะ ซาร่าน่ะ เลยเมื่อก่อน ซาร่า อ๋อเหรอ
แต่บอลลูนยังโอเคอยู่นะ อืมดูดิ ยังดูเด็กอยู่เลยเนาะ จะสี่สิบแล้วเนี่ย
วิทยาศาสตร์การแพทย์ได้หรอแม่ ช่วงนี้ร้านปิด ไม่ได้สิคุณ เอาเหรอ นางไม่ค่อยสบายนะ เออนางรู้สึกนางเป็นโรคอะไรสักอย่าง
นางก็ นางถึงไม่ค่อยได้มาทำอะไรเยอะนึกออกป่ะ โอเคพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะฮะ เขาดูสดใสอยู่นะ
วันนี้ไปกันก่อนขอให้รักษาตัวเองให้ดี เบื่ออ่านข่าวโควิดแต่ก็ต้องอ่านอย่างเงี้ยแหละเนาะรู้ว่าเบื่อ ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังกับคุณภาคภูมิต่อฮะสวัสดีครับ